ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมครับ
ในที่สุดฮะต้องบอกว่าในที่สุดนะครับ
กระติกก็สารภาพว่าเธอให้การเท็จ
แต่ให้การเท็จในกรณีไหนบ้าง
จะทำให้รูปคดีนั้นเปลี่ยนไปหรือเปล่า

ทำให้ตอนนี้ห้าคนบนเรือนะครับ
ก็เป็นผู้ต้องหาครบทุกคนแล้วนะครับไล่เรียงตั้งแต่ปโรเบิร์ตแล้วก็แซน
จนมาถึงเมื่อวานนะฮะจ๊อปมาก่อนแล้วก็กระติกตามมาครับ
นายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรหรือว่าจ๊อปครับคุณผู้ชมฮะนี่นี่
ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้คนนี้เป็นทนายลงมาก่อนนี่คนที่สองจ๊อป
คนที่สาม มากันเป็นทีมเลยนะทนายนะนะฮะ นี่แหละครับ
มาถึงหน้าโรงพักท่ามกลางกองทัพนักข่าวโอ้โหรอกว่าจะเดินผ่านไปได้
นะครับรถจอดเท่านั้นแหละฮะนะฮะคือนักข่าวพยายามถามจี้ไม
ไมค์จะโดนปากจ๊อปอยู่แล้วจ๊อปไม่พูดอะไรเลยแล้วก็รีบขึ้นชั้นสองไป
ซึ่งนะฮะก็เหมือนกับสามคนก่อนหน้านี้ก็คือปโรเบิร์ตกับแซน
ที่ไม่ตอบคำถามอะไรเลยไม่ว่านักข่าวจะพยายามพยายาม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

นายความก็ออกมาให้สัมภาษณ์คราวนี้ทนายบอกว่า
ทำลายพยานหลักฐานในการกระทำความผิดเพื่อช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษทางอาญา
แล้วก็ข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำฮะ
โดยจ๊อปได้ให้การปฏิเสธทั้งสองข้อหานะครับแล้วก็ได้รับการ
ปล่อยตัวชั่วคราวไปโดยไม่ต้องวางเงินประกันเอาทำไมอะทำไมอะ
เพราะว่าเป็นข้อหาที่ไม่ร้ายแรงครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาพบ
พนักงานสอบสวนอีกครั้งวันที่ สิบเก้า เมษายน ผู้สื่อข่าวถามจ๊อบ
ว่ากังวลไหมเนี่ยกังวลไหมกับข้อหาที่ตำรวจแจ้ง จ๊อปตอบสั้นๆมา
ตั้งนานหลายชั่วโมงพูดแค่ว่าไม่เครียดนะฮะแล้วก็เดินเลี่ยงขึ้น
รถตู้ไปครับ ค่ะจ๊อบเนี่ยมาตามหมายเรียกนะคะก็เลยไม่ต้องมีการ
วางหลักทรัพย์ในการประกันตัวออกไปนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมกระติก ครับ
อิสรินมาไหมคะมาสิคะเมื่อวานนี้เป็นข่าวเลยอยากให้คุณผู้ชม
ดูบรรยากาศแล้วใครอะใครอะศิระเจนจาคะมาทำไมคะ
ตอนที่ผมเห็นตอนแรกนะเห็นภาพนี้ฟึ๊บ
ทำไมผู้ชายคนนี้ดูเหมือนคุณศิราจังไม่รู้ตอน
ไม่รู้ตอนแรกคุณศิราก็ยังอยู่กับตานิดอยู่เลยไหมครับ
ค่ะอยากให้ดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
นิดนึง วันนี้คุณจิรัฏฐ์ทำไมถึงพาคุณกติกมาครับ เอ่อ เกี่ยวข้องยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ได้ยินนักข่าวถามไหมคะเชื่อว่าคนไทยก็
คงอยากถามคุณศิระแบบนั้นคุณศิระ

คุณศิราเกี่ยวข้องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมพากติกขึ้นไปให้การชั้นสองก่อน
เดี๋ยวลงมาตอบทุกคำถามนะคะนี่ค่ะนำโดยคุณศิระเจนจาคะ
แล้วก็คุณกติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะคะแล้วคนใส่แว่นเป็นใครอะ
คุณพ่อคุณพ่อของกติกนะคะคุณพ่อเกียรติศักดิ์กล่อมสกุล
ส่วนคนที่ตัดผมสกินเฮดเป็นใครทนายความจากสำนักทนายความของคุณศิระ

ชื่อว่าทนายความวิวัฒน์สมบัติหลายนะคะนี่ค่ะสี่คนค่ะ
ฝ่ากองทัพสื่อเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะคะไม่มีใครปิปากพูดอะไรเลย
ทุกคนปิดวาจากันหมดยกเว้นคุณศิราคนเดียวบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้ขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน ไปให้ปากคำกับตำรวจ
กระติกมาเนี่ยคือมาให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือให้การเท็จนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้มาตามหมายเรียกก็ไม่ต้องมีการวางหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปเหมือนกัน
กรณีเดียวกับจ๊อปเนี่ยนะคะขึ้นไปแล้วทีนี้เราก็ถามคุณศิราคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
อยากรู้ไหมคะว่าคุณศิระคุณมาได้ยังไง ทำไมคุณมาเกี่ยวข้อง
คุณศิระเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสักประมาณช่วงเที่ยงเมื่อวานซืน
ตอนนั้นผมอยู่ที่จังหวัดน่านพ่อของคุณกติกเนี่ยก็คือคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยโทรไปหาผม
เพราะเห็นว่าผมเนี่ยมีผลงานกรณีลุงนิดจำได้ไหม
ลุงหาปลาค่ะ นี่ถึงขนาดทำให้พี่เต้ต้องขอโทษเลย
นั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะก็เห็นว่าคุณศิระให้ความเป็นธรรมกับลุงนิดได้
ก็เลยคิดว่าคุณศิระก็น่าจะให้ความเป็นธรรมกับกติกได้
แต่เดี๋ยวนะคะตอนคุณพ่อคุณกติกโทรไปเนี่ย
ไม่ใช่ว่าคุณศิระจะตบปากรับคำเลยนะ
คุณศิราบอกว่าผมมีเงื่อนไขนะถ้าอยากจะให้ผมช่วยเนี่ย
คุณกติกลูกสาวของคุณต้องพูดความจริง
ต้องพูดความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือลำนั้น
แล้วสุดท้ายกติกก็มาเจอคุณศิระเมื่อวานนี้บ่ายโมงค่ะ
ก่อนที่จะกลายมาเป็นภาพนี้นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องดูต่อนะคะ
เพราะว่ากติกเองถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ให้การเท็จนะคะแล้วเจ้าตัวเนี่ย ยอมรับสารภาพ
เป็นคนเดียวจากทั้งห้าคนที่ยอมรับสารภาพ
เพราะสี่คนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาปฏิเสธทั้งหมด
กติกจะเป็นตัวสำคัญ

ที่จะทำให้แก่นหรือว่า หลักของคดีนี้เปลี่ยนไป
แต่ที่อยากรู้ก็คือที่บอกว่าให้การเท็จเนี่ย
มันเรื่องอะไรมันเท็จถึงขนาดที่ว่า
มันแย้งกับคำให้การของอีกสี่คนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เออนี่น่าสนใจนะซึ่งหลังจากคุณกระติกไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะ
ก็คือให้การเท็จเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงเลยครับ
ตั้งโต๊ะแถลงพร้อมกับคุณพ่อทนายความแล้วก็คุณศิระเจนจาคะด้วย
คุณกระติกอิสรินเปิดใจกับสื่อเลยครับบอกว่า
ปกติแล้วเขาก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจอยู่ตลอดนะ
แล้วเธอยืนยันเธอไม่เคยให้การกลับไปกลับมา
แต่บางอย่างเนี่ยอาจจะจำไม่ได้แต่วันไหนมันนึกอะไรขึ้นมาได้เนี่ย
ก็มาให้การเพิ่มเติมกับตำรวจทันทีเลย แล้วเธอก็ให้ปากคำตามที่ทราบแล้วก็ตามที่เธอเห็น
ซึ่งไอ้เรื่องคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือคุณกระติกยืนยันเธอไม่เคยพูดเรื่องนี้
เรื่องฉี่ท้ายเรือเนี่ยเธอฟังมาจากแซนอีกทีหนึ่งครับ
ส่วนทุกวันนี้คนก็อยากรู้คุณกติกคุณใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือเปล่า อืม
คุณเครียดไหมเนี่ย คุณกระติกบอกใช้ชีวิตตามปกติเลยนะ
ก็มีเครียดแหละมีเครียดบ้างแต่ไม่ถึงขนาดต้องทานยาหรือว่าไม่กล้าออกไปไหน
ตามที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างที่คุณแอนนาเนี่ยเคยบอกไว้ครับว่า
กระติกเนี่ยเครียดไม่กล้าออกนอกบ้านเลยแต่คุณกระติกยืนยันว่าก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ยังคงไปส่งลูกที่โรงเรียนตามปกติด้วย
ส่วนเรื่องงานคุณกระติกบอกยังมีสถานะเป็นพนักงาน
แต่ตอนนี้เนี่ยอยากสะสางคดีก่อน
แล้วเธอไม่กลัวด้วยนะว่าจะถูกคมคู่จากการออกมาสารภาพในครั้งนี้ครับ
แค่นั้นเองต้องต้องเข้าใจด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยบางทีมันเกิด
ขึ้น มันก็จะมี flashback อะไรจำได้ก็ให้การเพิ่มเติม วันนี้เรายัง
อันเนี้ย part เนี้ยต้องตัดออกไปเลยเพราะว่า ไม่
ไม่เห็นไม่เคยพูดตั้งแต่แรกด้วยเพราะว่าไม่เห็นมีคนบอกมา
ก็คือตัวตัวแซนเนอะที่อยู่ตรงนั้นแซนบอกอันนี้เป็น part ของแซนเพราะฉะนั้นติกไปไม่ไม่ก้าวล่วง
เราเราไม่เห็นก็ต้องบอกว่าไม่เห็น เราไม่เคยให้การว่าเห็นด้วย
ไปส่งลูกที่โรงเรียนปกติยังใช้ชีวิตได้ปกติ
เพราะฉะนั้น ข่าวอะไรใดๆที่ออกมาว่าเอ้ยเราไม่กล้าออกจากบ้านนะ
ชีวิตเราอย่างนั้นอย่างนี้นะ อันนี้ไม่ไม่จริงนะคะ ไม่จริงยังใช้ชีวิตได้ปกติดีค่ะ
อย่างติกรักโมไหมอย่างเงี้ยรู้กันอยู่แล้วคนรอบข้างใกล้ชิดก็รู้
แต่ถ้าคนนอกที่เขาไม่ได้เข้ามาอยู่เขาสัมผัสไม่ได้อย่างนี้
อันนี้เข้าใจนะเพราะว่าเขาไม่ใช่คนในเขาไม่ใช่เราสองคน
นึกออกไหมแต่ถ้าคนในบ้านที่อยู่กันในบ้านเลย
คุณพ่อหรืออะไรอย่างนี้เขารู้เขารู้อยู่แล้ว
งั้นอยู่ไม่ได้นานถึงจะยี่สิบปีนะ

นี่เธอก็ยืนยันนะครับ ว่ายัง ใช้ชีวิตได้ ตามปกติ เลย ให้ ตลอดให้เพิ่ม เติม หน่อย
ก็ยังออกไปไหนได้ไปส่งน้องอิสเตอร์ได้นะฮะ
ส่วน เรื่องให้การ เท็จ ของ คุณ กระติกเนี่ยนะมี การกลับ ไปกลับ มาอะไรอย่างนี้ ไม่ จริง

ทีมข่าวครับได้ข้อมูลมาจากตำรวจชุดคลี่คลายคดี
บอกว่าการแจ้งข้อหาให้การเท็จกับคุณกระติก

ซึ่งก่อนหน้านี้คุณกระติกเคยให้การไว้ว่า
บนเรือเนี่ยดื่มกันสามขวด
แต่ความจริงมันดื่มมากกว่านั้นครับ
จากคุณกระติกมาดูคุณศิราเจนจาคะครับ
ในฐานะที่ปรึกษาทางกฎหมายของคุณกระติก
คุณศิระย้ำคำรับสารภาพของกระติกว่า
กระติกรับทราบข้อกล่าวหาแบบหมดเปลือกทุกซอกทุกมุมเลยครับ
โดยกระติกบอกว่ารู้ว่าแตงโมตกเรือจริงตอนสี่ทุ่มครึ่ง
แต่เธอไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้มีการนัดแนะผู้ใหญ่ให้มาเจอกับแตงโม
อย่างที่มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับ
โดยทนายความที่ได้ไปปรึกษาหลังเกิดเหตุ
มีบุคคลภายนอกจัดหาให้
ที่ร้านอาหารในย่านทองหล่อครับ
ครั้งแรกให้ทุกคนบนเรือให้การไปในทิศทางเดียวกันครับ
กระติกก็เลยคิดว่าผู้รู้กฎหมายแนะนำมาในสิ่งที่ถูกแล้ว
สุดท้ายกลายเป็นว่าเอ้า พาพวกเขาห้าคนเนี่ยหลงทาง
เธอก็เลยมาปรึกษาตัวคุณศิระ
คุณกระติกก็เลยเชื่อมั่นแล้วก็ยอมมาพบตำรวจครับ
ตำรวจถึงกับเอ่ยปากชมกระติกด้วยว่าโอ้ดีนะ
ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ด้วย
จากนี้เตรียมปิดคดีแล้วฮะ
คุณศิราบอกเลยตำรวจเตรียมปิดคดีแล้ว
แล้วคุณศิรายังฝากไปถึงคนบนเรือที่ยังไม่พูดความจริงไม่รู้คนไหนนะ
คุณศิราบอกควรจะให้การด้วยความจริง

ถ้าไปเชื่อทนายแนะนำสิ่งที่ผิดเนี่ย

ค่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ย
ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้สี่คนบนเรือมาปรึกษาตัวเขาได้เหมือนกัน
ยังไงความจริงก็หนีไม่พ้นครับ

มาดูเรื่องของกุญสือ

ใครเป็นกุญซื้อให้ห้าคนบนเรือนะครับ
ท่านตำรวจภูทรภาคหนึ่งออกมาพูดชัดนะฮะ
จะออกหมายจับกุญสือของทั้งห้าคนใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะฮะ
แต่ก็บอกล่วงหน้าไว้เลยว่าไม่ใช่ทนายตั้ม
แม่พูดดักคอไว้ก่อนหรือเปล่า
ท่านนี้ไม่เจอหน้านานเลยนะ

เพราะว่าทนายตั้มบอกว่าอย่านะ
อยากให้ผมพารถทัวร์ไปหน้าโรงพักสพเมืองนนทบุรีบ้างนะ
นี่คือพลตำรวจตรีอุดรยอมใจนะครับ

เปิดเผยถึงประเด็นที่จะแจ้งข้อกล่าวหา
กับคนที่เป็นกุญสือให้ห้าคนบนเรือ
ว่าเตรียมแจ้งข้อหากุญสือนะฮะ ในคดีเนี่ยหนึ่งคนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ข้อหาอะไรล่ะครับตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับเป็นผู้ใช้ให้กระทำผิด
และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ให้การเท็จ ซึ่งหากศาลไม่อนุมัติหมายจับ
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกก่อนนะฮะให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
เพราะอะไรเพราะกุญสือคนนี้มีพฤติการนะฮะคือไม่ว่าจะก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุ
ถ้าได้พูดคุยให้คำแนะนำและให้การช่วยเหลือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับรูปคดีทั้งหมด